ถ้าคนจะเลือกก็ต้องดูจากนโยบาย ครับ
นโยบายของพักไทยพักดีเลือกตั้งครั้งนี้เป็นยังไงฮะ
จริงแล้วเนี่ยหลักเราจะยืนอยู่สามปนะ
ก็คือการ สามปอเหรอพูดแล้วตกใจ
แต่หลักสามปเราคือการปกป้องการปราบโกง
การปฏิวัติโครงสร้างของประเทศ

ผมมองว่าทุนผูกขาดทุนสามานคือปัญหา
โดยเฉพาะเรื่องพลังงานแล้วก็เรื่องการสื่อสาร
ฉะนั้นในปกติแล้วเนี่ยเราก็คงมาเน้นเรื่องชีวิตของประชาชน
แล้วก็ปัญหาเรื่องราคาไฟฟ้าราคาพลังงาน
และราคาอินเทอร์เน็ตที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร

ก็ปราบโกงอันนี้มีแน่
เรื่องของเศรษฐกิจปากท้องช่วยเหลือค่าครองชีพ
อันนี้ก็มีครับอ่าไหนลองลองเล่าให้ฟังหน่อยมีอะไรบ้างผมเห็น
มีค่าไฟครัวเรือนสองบาทห้าสิบอะไรพวกนี้
ผมเชื่อเห็นภาพกันว่าเราจะเห็นป้ายของภาคไทยพักดี
ที่บอกว่าไฟฟ้าครัวเรือนสองบาทห้าสิบ อ่า
ที่ตอนนี้ค่าไฟสี่บาทเจ็ดสิบสองและค่าไฟกำลังจะแพงขึ้น
แก๊สหุงต้มเราประกาศสองร้อยยี่สิบห้าบาทต่อถัง
ในขณะที่ขณะนี้เนื้อแก๊สจริงมันสี่ร้อยยี่สิบสามบาท
คือวันนี้โครงสร้างการของพลังงานประเทศ

ฟอสซิลผมยกตัวอย่างคือแก๊สธรรมชาติ

ถ้าทุกพักการเมืองไปในระบบนี้ยังไงค่าไฟก็ยังแพงอยู่
ทราบไหมครับว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ผลิตไฟฟ้า
ให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ขายไฟต่อหน่วยให้ให้หน่วยงานรัฐ แปดถึงเก้า บาทต่อหน่วย
กฟผขายประชาชนสี่บาทเจ็ดสิบสอง
ลองคิดภาพนะครับว่าอนาคตตอนนี้กรฟภเป็นหนี้อยู่ประมาณแสนห้าหมื่นล้าน
ถ้าตราบใดที่คุณยังยึดติดกับฟอสซิล
ซึ่งทำให้เกิดภาวะโลกร้อนราคาไฟฟ้าก็จะแพง
สิ่งที่ไทยภักดีกำลังทำอยู่ เนื่องจากเป็นความโชคดีที่โลกต่อต้านภาวะโลกร้อน

เราต้องการทำให้สังคมเป็นคาร์บอนต่ำ

ไม่เพียงแต่ว่ากระทรวงพลังงานเป็นเน้นเรื่องโซล่าฟาร์ม

จากรายงานที่ขณะนี้เรามีการจดสิทธิบัตรระดับโลกที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
เชื่อไหมครับว่าต้นทุนไฟฟ้าต่อหนึ่งหน่วยที่จากพืชพลังงานไม่ถึงหนึ่งบาท
งั้นต้นทุนไม่ถึงหนึ่งบาทเราสามารถขายให้กับประชาชนได้สองบาทห้าสิบ

ตรงนี้ อันนี้คือคือไทยพักดีจะใช้วิธีการนี้
ตรงนี้เลยฮะเท่ากับว่าเราจะต้องเปลี่ยนระบบการผลิต
จากการที่จะเอาแก๊สธรรมชาติจากต่างประเทศ

งั้นอนาคตวันนี้มันมีแต่รถไฟฟ้าใหญ่
กว่าโรงใช้งานจริงประมาณเจ็ด
ถ้าอนาคตเราปรับสภาพเป็นพลังงานสะอาด

มันจะทำให้เกิดความไม่เข้มแข็งของสังคมของชุมชนจนถึงประชาชน

อนาคตผมจะไม่นำเข้าน้ำมันดิบเข้ามา

ขณะนี้รถไฟฟ้ากำลังพัฒนาไปเยอะมาก

แต่ถ้าคุณยังชาร์จไฟฟ้าที่เป็นฟอสซิลเป็นพลังงานสกปรกอยู่

ดังนั้นสิ่งที่ไทยพักดีจะทำ
เราแก้แผนพลังงานสะอาดนิดเดียว

ต้องไปยกมือในสภาคือคุณแก้เพิ่มเติมจากคำว่า
แผนพลังงานสะอาดแทนที่จะใช้โซล่าฟาร์ม

คุณเพิ่มเติมพลังงานจากพืชพลังงานจบ
สิ่งที่ผมต้องถามผ่านรายการไปว่า
ทำไมกกพหน่วยงานของกระทรวงพลังงาน
คุณไม่ใส่คำว่าพืชพลังงานอยู่ในแผนพลังงานของประเทศ

อันนี้ง่ายของหลักการเพิ่มเข้าไป

วันนี้เทคนิคพืชพลังงานมันมีมาเป็นสิบปีแล้วนะหลายคนอาจจะไม่ทราบ
โรงไฟฟ้าจากพืชพลังงานในประเทศไทยขณะนี้มีประมาณสักยี่สิบโรง
และในแผนเดิมเนี่ย เสนอเข้ามาเป็นร้อยเป็นร้อยนะ
แต่กระทรวงพลังงานไม่อนุมัตินะ ทำไมคุณไม่อนุมัติเขา
และสิ่งที่เราจะมานำมาทำมันเป็นเทคโนโลยีใหม่มันคือนวัตกรรมที่ต่อยอด
จากต้นทุนที่โรงไฟฟ้าจากพืชพลังงานที่ทำขณะนี้ สามถึงสี่ บาทต่อหนึ่งหน่วย
เราเหลือไม่ถึงหนึ่งบาท ในเมื่อต้นทุนไม่ถึงหนึ่งบาทเป็นพลังงานสะอาด
เราต้องเอาการเมืองไปต่อสู้ นี่คือสิ่งที่ผมกำลังชี้ให้เห็น คือไทยภักดีบอกว่าเนี่ยเรื่องนี้คือคือนโยบายคือเป้าหมายหลักที่
ถ้าถ้าได้เข้าไปทำจะทำจะทำตรงนี้ คือผมจะบอกเลยว่านี่ขณะนี้เรากำลังเดินในทิศทางที่โลกกำลังกำหนดด้วยนะ
โลกกำลังจะไปในทิศทางพลังงานสะอาด
เราต้องมาร่วมกันก้าวข้ามฟอสซิล
เราถึงมาบอกว่าทิศทางที่เราจะทำคือทิศทางของพืชพลังงาน
ซึ่งเป็นหนึ่งในของพลังงานสะอาดที่เป็นจุดเข้มแข็งของประเทศ

สองแก๊สถุงต้มจะเหลือสองร้อยยี่สิบห้าบาท
สาม ปุ๋ยยูเรียจะเหลือเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทจาก พันสี่ พันห้าร้อย
อันนี้เรื่องพลังงานมันจะมีผลต่อพี่น้องเกษตรกร
เพราะเกษตรกรจะเป็นผู้ปลูกพืชพลังงาน
ส่งเข้าสู่ระบบในการผลิตพลังงานของประเทศ
เราก็ไม่ต้องนำเข้าแก๊สธรรมชาติจากจากซาอุจากเมียนมา

เกษตรกรก็จะปลูกโดยที่เราจะมีหลักประกันกำไรให้ไล่หนึ่งหนึ่งหมื่น
ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อไร่

อันนี้เป็นการให้กำไรที่เกิดขึ้นจากผลผลิตที่เกิดขึ้นจริง
เพราะทีมงานที่ทำให้เราเนี่ยเขาทำเรื่องนี้มาเป็นสิบปี

เกษตรกรจะมีรายได้ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ต่อ
ต่อไร่ ต่อปี ซึ่งเหนือกว่าข้าวเยอะ นี่คือกำไรนะ ผมถึงบอกเลยว่านี่คือกำไรด้วยนะ เหรอ

พี่น้องเตรียมดินครั้งเดียวปลูกเสร็จหากินกินได้อย่างถึงสิบปี
มีหน้าที่ลดน้ำปุ๋ยรัฐบาลเตรียมให้น้ำรัฐบาลช่วยเสริมให้
มีหน้าที่ลดน้ำ เพราะวันนี้โลกต้องการพลังงานสะอาดเยอะมาก
นี่คือทิศทางที่นอกจากพลังงานราคาถูกเกษตรกรมีรายได้
ผมชี้เห็นนะฮะ ถ้าเราลดพืชอาหารมาแบ่งเป็นพืชพลังงาน ไปไหนต่อ
ข้าวโพดอ้อยมันสัมปะหลังทุกอย่างราคาดีขึ้น
ผมเชื่อว่าจะนำไปสู่การปลดหนี้เกษตรกรได้ภายในสามปี
ภายในสามปีเลย ผมคำนวณตัวเลขให้ได้เลย
แต่มันต้องเป็นเป็นโมเดลเป็นสเต็ปอย่างที่ที่คุณหมอวรงบอกใช่ไหมครับ
ต้องมันจะต้องค่อยขยับไปเรื่อยเพราะที่เรากำลังจะเปลี่ยนประเทศนะ
จะกลายเป็นจากประเทศที่เป็นเกษตรเพื่ออาหาร เราจะเป็นเกษตรอาหารและเกษตรเพื่อพลังงาน

เวลาเราพูดถึงเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจทุกคนจะนึกถึงเงินที่รัฐบาลแจก
ไทยภักดีมีไหม เพิ่มค่าแรงเพิ่มบำเหน็จเพิ่มบำนาญอะไรต่างๆนานาประชานิยมอะไรพวกนี้มีไหม
เราเอาความยั่งยืนอย่างเดียว เราไม่สนใจพวกนี้เพราะเราเชื่อว่านี่จะนำไปสู่ความอยู่ดีกินดีของพี่น้องประชาชน ไม่มีเลยเหรอ
ยกตัวอย่าง วันนี้ประเทศเรามี สามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านไร่ พืชที่ปลูกขณะนี้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านไร่
พื้นที่ลกล้างเบ็ดเสร็จประมาณร้อยเจ็ดสิบล้านไร่ ตอนนึกภาพผมให้ทำนาลดลงประมาณสัก สี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เพื่อให้เพียงพอแล้วเก็บไว้เพื่อความมั่นคงผมยกตัวอย่างนะฮะ ถ้าเราเอามาทำพลังงานสะอาดให้ประเทศประมาณ เก้าสิบ ล้านไร่ อ่า
ไร่หนึ่งหนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นสี่พันบาท เก้าสิบล้านไร่เท่ากับเงินประมาณเก้าแสนล้านถึงหนึ่งล้านล้านต่อปีนะ
ไหลลงสู่พี่น้องเกษตรกร การกระตุ้นเศรษฐกิจจะเกิดขึ้น

กิจการการค้าการขายของในเมืองก็จะดีขึ้น

เพราะส่วนใหญ่มันเกิดจากพลังงานในเมื่อเรามันเป็นพลังงานสะอาด
และผลกระทบสุดท้ายตัวที่ห้าคือเรื่องสังคม
ประชาชนมีรายได้ความเหลื่อมล้ำลดลงแน่นอน
พี่น้องที่ต้องมาทำงานอย่างกรุงเทพกลับไปทำการเกษตรที่บ้าน
รายได้มั่นคงสังคมจะดีขึ้นประเทศจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
แค่นโยบายนี้นโยบายเดียวนะ ผมถึงบอกต้องเกิดให้ได้นะ
นี่คือประเทศไทย ถ้าเกิดไม่ได้ประเทศจะอยู่แบบนี้ อืม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง